แชมป์เก่านั้นตกรอบเพียงแค่ แปด ทีมสุดท้ายครับ
ซึ่งเข้ารอบมาในฐานะรองแชมป์กลุ่มสี่
เกมหลังจากนั้นยังแลกกันสนุกนะครับนาทีที่ สิบเจ็ด พิรพัฒน์แก้ววิไลครับ
จะยิงไล่มาเป็น สี่ต่อหก แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครับ
จบสกอร์ได้เฉียบคมนะครับ
และสุภวุฒเถื่อนกลางมายิงสองประตูครับนาทียี่สิบเอ็ดและยี่สิบสาม
ตีเสมอเป็น หก ประตูต่อ หก จบเกมก็เสมอกันไปด้วยสกอร์นี้นะครับ
ต้องต่อเวลาพิเศษอีกสองครึ่งครึ่งละห้านาที
นี่เป็นประตูที่เกิดขึ้นในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ
สุดท้ายเสมอกันไป เจ็ดต่อเจ็ด ต้องดวลจุดโทษตัดสินนะครับ
และชมบันทึกการแข่งขันทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลาตีสองครับโดยประมาณ